น้องชายไปกับแฟนสาวเดินบนทางเท้า

แต่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนขึ้นมาแล้วบ่นทางเท้าด้วย
ทีนี้น้องชายถ่ายรูปให้กับแฟนสาว
ไม่ได้จะถ่ายคนที่ทำผิดกฎหมายเลยนะคะ
แต่กลายเป็นว่าคนนั้นเข้าใจผิดมาต่อยน้องชาย
พี่สาวเลยโกรธเอาคลิปมาโพสต์ในโซเชียล
อยากให้มีการเอาผู้ชายคนนั้นมาลงโทษค่ะ

แล้วตัวเองเป็นคนคือผิดแท้

ย้อนสอนเสร็จปุ๊บไปขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาท
แล้วชายหญิงคู่นี้เขาเดินไปจะทำธุระแถวนั้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าวหกสิบแปดแล้วเนี่ยค่ะ
คือไปเติมน้ำมันเสร็จนะกลับมาหาเรื่องเขาอีก
นี่มาทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะพี่สาวบอกว่าพาน้องไปแจ้งความแล้วนะคะ
แล้วตำรวจเอาคลิปในปั๊มแล้วก็คลิปนี้ไปเป็นหลักฐาน
แล้วต้องตามต่อนะคะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะจบยังไง
คิดเลยว่าน้องชายจะมาโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้
คือตั้งใจถ่ายรูปให้แฟนสาวที่เดินไปด้วยกัน
ไม่ได้เกี่ยวจะไปทายอะไรเขาเลยคือเดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ไง
ใครที่ขี่บนฟุตบาทตำรวจเขาให้ถ่ายรูปแล้วเอารูปถ่ายเนี่ย
ไปรับเงินรางวัลได้ คิดว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ใช่
แต่ไม่ใช่เลยนะคะ ใช่ตัวเองผิดแท้นะ ครับ